ทีนี้คุณผู้ชมดูเรื่องหนึ่งค่ะที่โซเชียลเนี่ยเขาแชร์เป็นคลิปที่น้องข้าวหอม ลูกสาววัยหกขวบเนี่ยคือตามหาพ่อ นะแม่กับลูกเนี่ยบอกว่าโอ้ยคิดถึงสามีหายตัวไปตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กุมภาแล้วน้องเนี่ยร้องห่มร้องไห้อัด คลิปเดี๋ยวขอดูบางช่วงของคลิปนิดนึงนะคะครับ ครับ ครับ
ทุกคน
ถ้าใครเห็นพ่อเราช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะ
นี่ตามหา

นะทุกคนพ่อรีบกลับบ้านนะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมน้องข้าวหอมวัยหกขวบคือคิดถึงพ่อ
แหละถามว่าพ่อไปไหนอัดคลิปแบบนี้
ซึ่งคุณแม่เนี่ยนะคะคือนางวิภาวีอารีชม
ก็เปิดเผยเรื่องราวบอกว่าเหตุการณ์เนี่ย
ตอนประมาณสี่โมงครึ่งช่วงเย็นของวันที่ยี่สิบสี่กุมภา
ตัวสามีของเธอคือนายพยับอารีชมอายุสี่สิบปี
ซึ่งเป็นนายช่างโยธาเทศบาลตำบลเขาดิน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยสามีบอกว่าเดี๋ยวจะออกไปทำธุระนอกบ้านนะ
ประมาณห้านาทีมีข้อความเด้งมาในมือถือ
แจ้งว่ามีการกดเงินออกจากบัญชี๑๘๐๐
ทีนี้การกดเงินออกจากบัญชี แปดหมื่น ค่ะคุณผู้ชม
ก็เลยโทรไปหาสามีแต่ติดต่อไม่ได้
แล้วตอนนั้นเนี่ยนะก็บอกว่ายังไม่รู้เลยว่าสามีไปอยู่ที่ไหน

ถามพ่อแม่ถามเพื่อนสนิทถามคนที่ทำงานก็ไม่มีเบาะแส
ลูกก็คิดถึงพ่อจนอัดคลิปแบบที่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ
ทีนี้พอวันที่สามมีนาคมมีคนแจ้ง
บอกว่าเห็นรถของสามีขับผ่านทางตัวอำเภอหนองย่าไซ
ซึ่ง ตัวภรรยาเองก็เกรงว่าสามีจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่า
เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สพเดิมบางนางบวช
ภรรยาบอกด้วยนะอยู่กินกันมาเนี่ยสิบเอ็ดปี
สามีไม่เคยเป็นแบบนี้เลยห่วงมาก
ห่วงเพราะว่าสามีก็มีโรคประจำตัว
คือเป็นความดันโลหิตสูงแล้วยาเนี่ยยังอยู่ที่บ้านอยู่เลย

เมื่อคืนค่ะคุณผู้ชมประมาณสักห้าทุ่มได้
นี่ค่ะข้อความที่โพสต์เมื่อตอนห้าทุ่ม
แล้วก็บอกว่าตอนนี้เจอตัวแล้วนะคะ
ทีนี้หลายคนก็อยากรู้ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร

คือเครียดปัญหาต่างจากพิษโควิด

ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจ
ขอบคุณสื่อทุกช่องที่ลงข่าวให้ครอบครัวเรา
แล้วพยายามติดต่อมาเพื่อที่จะช่วยลงข่าวให้

น้องข้าวหอมวัยหกขวบได้เจอพ่อเขาแล้ว
และหนูจะจับมือก้าวผ่านสิ่งนี้ไปด้วยกัน
ก็เนี่ยค่ะคุณผู้ชมน้องข้าวหอมก็มีรอยยิ้ม
หลังจากที่ก่อนหน้านะร้องห่มร้องไห้
ตอนนี้เจอพ่อยังใจไม่ดีอยู่เลยนะคะ
แต่ก็กลับมาอยู่ด้วยกันแล้ว

รวมถึงอีกหลายครอบครัวที่ประสบพิษโควิดด้วยนะคะ